ครับกราบขอบพระคุณท่านประธานสภานะครับเรียน ท่านประธานสภาที่
เคารพนะครับ ในส่วนของ นะครับเรื่อง ผ่านมีประเด็น
เรื่องของค่าไฟฟ้า ขออภัยท่านรองนายกนะครับ
เสียงดังนิดนะครับท่านครับ ครับมีประเด็นเรื่อง ค่าไฟฟ้า
มีประเด็นเรื่องกำลังการผลิตที่ได้มีการอภิปรายว่ามีการกำลังการผลิตเหลือมากมายเป็นต้นทุน กับภาคประชาชน แล้วก็มีเรื่องค่าไฟฟ้านะครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่อง capacity ใหม่ๆที่ได้ อนุมัติมาในช่วงรัฐบาลนี้
ผมขออนุญาตแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องของกำลังการผลิตที่มีเอ่อ
กล่าวหากันว่ามีเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเรียนท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่อภิปราย นะครับ
ว่าตัวเลข ที่ ใช้ในการคำนวณวันนี้ของกระทรวงพลังงานหากคำนวณด้วยวิธีการที่ถูกต้อง
ปัจจุบันเนี่ยส่วนที่เรียกว่าเกินหรือที่เรียกว่ากำลังการผลิตสำรองเนี่ย เหลือเพียง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เหลือเพียง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการคำนวณบางครั้งอาจจะต้องใช้ความรู้ทางด้านเทคนิคกันบ้าง
เราอาจจะเห็นกำลังการผลิตรวมๆกันแล้วเยอะ ห้าหมื่น กว่าเมกะวัตต์ แต่กำลังการผลิต ไม่เหมือนกัน
บางส่วนสามารถผลิตได้ตลอดทั้งวัน บางส่วนผลิตได้ไม่ตลอดทั้งวัน
เช่นโซล่าหรือพลังงานจากแสงอาทิตย์ เช่น ในเรื่องของลม ที่ จะไม่มาตามกำหนดตลอดเวลา

ไบโอแมสชีวมวลซึ่งก็ต้องเป็นไปตามฤดูกาล
เอามาบวกตรงๆไม่ได้ ถ้ามาบวกตามวิชาการที่ให้เป็นกำลังการผลิตจริงๆ
และเป็นการผลิตที่พึ่งพาได้ ตรงนี้คำนวณแล้ว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เพื่อ ให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้
ได้เข้าใจในส่วนนี้แล้วก็ประชาชนทางบ้านด้วย
แล้วก็ในการที่บอกว่าเหลือเกิน แม้กระทั่ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
พอท่านเห็นเฉลยท่านก็จะวิจารณ์ได้ว่ามันเกิน
แต่ตอนที่เขาวางแผนเนี่ยเขาวางแผนกันล่วงหน้า
เขาวางแผนกันล่วงหน้าก่อนเป็นเวลาหลายปี
ใช้ตัวเลขมีทั้งที่ปรึกษาใช้ตัวเลขการประมาณการอย่างมีระบบ
โดยใช้ ข้อมูลของทางสภาพัฒน์และหน่วยงานเศรษฐกิจต่าง
มาใช้ในการคำนวณก็พยากรความต้องการ
ไม่ได้ใช้หลักที่ว่าจะต้องให้มันเกินไว้ก่อนไม่ใช่อย่างนั้นเลย
มันมีกระบวนการในการดำเนินการและเป็นอย่างนี้มาตลอดระยะเวลาหลายสิบปีแล้ว
แต่ด้วยเหตุ เหตุสุดวิสัย เหตุของวิกฤตที่มันเกิดขึ้นตลอดสองปีกว่าสามปี
เป็นเหตุทำให้กำลังหรือความต้องการไฟฟ้ามันลดลง
พอมันลดลงกำลังการผลิตเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีการลงทุนเป็นการล่วงหน้า
มันก็มีการเกินขึ้นมาได้แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วก็เมื่อเทียบกับประเทศอื่นเหมือนกันเลยครับ
สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย

กำลังการผลิตสำรองอยู่ในระดับบางสิงคโปร์ได้ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วก็มาเลเซียก็ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แตกต่างกัน
ก็ด้วยเหตุผลจากการผิดคาดไม่มีใครทราบหรอกครับว่า
ในอนาคตณวันที่เราทำพยากรณ์นั้นเนี่ย
จะมีเหตุการณ์วิกฤตซ้อนวิกฤตเกิดขึ้น
อันนี้ก็อยากจะทำความเข้าใจ

ในแผนของที่เราปรับปรุงใหม่
เราก็มีการลดกำลังการผลิตของปีหกห้าลงมา
สอดคล้องสภาพจริงอีก สามพัน กว่าเมกลงไปแล้ว

แล้วแต่ในอนาคตเนี่ยเราก็มีพยากรณ์ไว้เผื่อ
สำหรับการใช้ไฟฟ้ามากขึ้น
ในกรณีที่เรามียานยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น
เมื่อรวมรวมกันแล้วเนี่ย หากมีกำลังการผลิตเป็นเช่นนี้
และความต้องการเป็นเช่นนี้เนี่ย ตัวเลขเราน่าจะกลับไปที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ภายในหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดปีจากนี้นะครับ
โดยทั้งนี้ก็มีกำลังการผลิตที่จะมาทดแทนของเก่ารวมอยู่ด้วย
หากไม่มีการเพิ่มกำลังการผลิตมาทดแทนของเก่าเนี่ย
เราจะไม่มีกำลังการผลิตสำรองเหลืออยู่เลยนะครับภายในเจ็ดปี
เพราะฉะนั้นแล้วแผนการทั้งหมดก็ได้ทำการทบทวนนะครับ
อันนี้ก็ให้เป็นข้อมูลเพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจ กับทาง ผู้อภิปรายนะครับ
เราจะได้ไปสื่อสารกับภาคประชาชนได้อย่างถูกต้องต่อไป
และในส่วนเรื่องของกำลังการผลิตใหม่ต่างๆที่อ้างว่าเป็นภาระกับประชาชนที่รัฐบาลได้อนุมัติไป
เอาหลักๆเรื่องของขยะอุตสาหกรรม แล้วก็ขยะชุมชนโรงไฟฟ้าก็ขนาดไม่เยอะแล้วครับ
รวมๆกันแล้วประมาณ สองถึงสามร้อย เมกะวัตต์ใช้เวลาหลายปีนะครับจากนี้ค่าใช้จ่ายไฟฟ้าอาจจะแพงขึ้นนะครับ
ถือว่าเป็นนโยบายของรัฐ แต่ว่า หน่วยงานที่เป็นต้นสังกัดเนี่ยเขาคำนวณมาแล้ว นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นมหาดไทยไม่ว่าจะเป็นกระทรวงอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเขาบอกว่า
ถ้าปล่อยให้ปัญหาเรื่องเหล่านี้ เป็นแบบปัจจุบันให้ขยะพวกนี้ล้นไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
แล้วมันก็จะเป็นปัญหากับสังคมชุมชนและสิ่งแวดล้อมต้นทุนเหล่านี้มหาศาลและก็แพง
นำมาใช้เป็นผลิตไฟฟ้าสร้างประโยชน์ รักษาธรรมชาติ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง
ตรงนี้จะมีคุณค่ามากกว่าถึงแม้ราคาจะแพงกว่าเพราะว่า
เทคโนโลยีที่ใช้ต้องระมัดระวังเพราะมันมีสารปนเปื้อนอะไรต่างๆขึ้นมา
ตรงนี้เองเนี่ยค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นต่อระบบเนี่ยเพียงหนึ่งสตางค์ นะครับ
ในกรณีขยะ อุตสาหกรรมและขยะชุมชนอย่างละหนึ่งสตางค์โดยประมาณไม่ใช่ยี่สิบห้าสตางค์อย่างที่ท่านได้กล่าวมา
สตางค์เป็นเรื่องอดีต เป็นเรื่องที่ทำกันมาก่อนแปดปี
ของ พระท่านในช่วงก่อนที่พระท่านนายกรัฐมนตรีจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ผู้แทนให้เข้าใจถูกต้องว่าสิ่งเหล่านี้เราทำด้วยความระมัดระวัง
มีคำถามว่าเขื่อน ไฟมันเมื่อก่อนนั้นบาทกว่าเอง
วันนี้ทำไมไปตกลงสองบาทกว่านะครับบางอันถึงสองเกือบจะสองบาทเก้าสิบ
อันนี้ก็ต้องเรียนว่า ลาเขื่อนนี่มีลักษณะที่ ที่ ตอบโจทย์พลังงานสะอาด
เขื่อนมีลักษณะที่ตอบโจทย์ในเรื่องของสิ่งที่ท่านเป็นห่วง
ก็คือเรื่องของการรับประกันปริมาณขั้นต่ำที่จะต้องจ่าย
หรือเรียกว่าค่าพร้อมจ่ายต่าง
การซื้อขายไฟฟ้าจากพลังงานน้ำซื้อตามปริมาณที่ผลิตได้จริง
คนที่รับประกันคือผู้ที่เป็นผู้ประกอบการ
รัฐบาลถ้ามีมาเราก็ซื้อแต่เขาต้องรับประกันขั้นต่ำให้กับรัฐบาล
ว่าจะต้องมีขั้นต่ำประมาณเท่าไหร่
ตรงนี้เองต่างหากที่จะแก้ปัญหาที่ท่านห่วง
ท่านห่วงว่าค่าพร้อมจ่ายในอดีตมันแพง
ซึ่งมันเกิดขึ้นก่อนรัฐบาลชุดนี้แล้วก็ก่อนแปดปีที่ผ่านมา
แปด ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นแล้วกระบวนการที่ดำเนินการเนี่ยมันมีขั้นมีตอน
แล้วก็การอนุมัติดูเหมือนอนุมัติวันนี้แต่กว่าจะเริ่มสร้างกันได้
ใช้เวลานาน นานหลายปี หกเจ็ด ปีนะครับ กว่าที่จะได้เห็นผลกัน
เพราะฉะนั้นแล้ว เตรียมการราคาก็ไม่แพง
ถึงแม้จะสองบาทเก้าสิบที่ท่านเห็นสูงสุดนะครับที่เห็นเนี่ย
ครับสองบาทเก้าสิบเมื่อเทียบกับราคาวันนี้แล้วเนี่ยก็ยังถูกกว่า
และแถมเป็นราคาที่จะเกิดขึ้นในหกเจ็ดปีข้างหน้าด้วย
เป็นราคาที่จะยืนไปคงที่ สามสิบ ปี ไม่มีเปลี่ยนแปลง
ก็ไม่มีเปลี่ยนแปลงเหมือนบาทกว่าๆที่ท่านเห็น
แต่ว่าไอ้บาทกว่าๆนั้นมันมาเกิดมาประมาณเกือบยี่สิบปีหรือสิบกว่าปีที่ผ่านมา
นี่คือลักษณะดีของการซื้อไฟฟ้าจากพลังน้ำ
และที่ท่านห่วงเรื่องผลกระทบนิเวศต่างๆกระทบกับเพื่อนบ้านต่าง
โครงการเหล่านี้ เราไม่ได้ดำเนินการโดยพลการ
กระบวนการของการอนุมัติมันมีเรื่องของ
กลุ่มประเทศรุ่มแม่น้ำโขงที่เรียกว่า
ในการพิจารณาความเหมาะสมของเครือ
ที่จะสร้างขึ้นและปัญหาสิ่งแวดล้อมและมาตรฐานของเขื่อนที่จะสร้าง
มาตรฐานของเขื่อนที่จะสร้างจะต้องมีมาตรฐานที่จะรักษาดูแล
รักษาสภาพของสิ่งแวดล้อมให้เกิดขึ้นด้วย
ซึ่งตัวอย่าง ที่เกิดขึ้นล่าสุดของเขื่อนชัยบุรีขออนุญาตที่เอ่ยนาม
ท่านก็ไปเยี่ยมชมกันได้นะครับถ้ายังไม่มีโอกาสไปเยี่ยมชม
ก็ติดต่อมาที่กระทรวงพลังงานเราก็จะประสานให้ นะครับ
จะได้เห็นว่าการลงทุนดูแล สภาพสิ่งแวดล้อม ในเขื่อนของแม่น้ำโขง
มีการดูแลครบถ้วนอย่างไรและ ปัจจัยสำคัญก็คือ
ถ้าห่วงว่าจะไม่มีน้ำและแห้งแล้ง
รายได้ของเขื่อนก็คือหรือโครงการพลังน้ำ
ก็จะเกิดจากการที่น้ำต้องไหลผ่านเขื่อน
ถ้าน้ำไม่ไหลผ่านเขื่อนเขาไม่ได้รายได้
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่ายังไงก็ต้องมีน้ำออกจากเขื่อนแน่นอนนะครับ
ในส่วนนี้ก็อยากจะเรียนเพื่อความเข้าใจว่า
สิ่งที่ในอดีตที่เกิดขึ้นมาก่อนแปดปีนั้นนั่นก็ว่ากันไป
คงมีเหตุมีผลมีอะไรก็แล้วแต่
แต่จากนี้ที่ได้เห็นมาและอนุมัติมา
เราจะมีพลังงานสะอาดเพิ่มเติมมากขึ้น
เพื่อให้สอดคล้องกับทิศทางโลก
เพื่อให้สอดคล้องกับการที่ประเทศไทยจะเปลี่ยนจากเป็นผู้ที่
ปล่อย คาร์บอนมาก นะครับเป็นผู้ที่จะแก้
เป็นต้นแบบของการแก้หรือทำสร้างความเป็นกลาง
เป็นทางด้านคาร์บอนให้เกิดขึ้นในภูมิภาคนี้เป็นต้นแบบ
ก็จะมีสัดส่วนของพลังงานสะอาดเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆ
ตรงนี้เองก็ตอบในเรื่องของ
ความเป็นห่วงของท่านสมาชิกสภาผู้แทนที่ห่วงว่า
มันมีกำลังการผลิตเกิน แล้วเดี๋ยวจะเป็นต้นทุนพร้อมจ่ายนะครับ
อันนี้ก็ในส่วนที่หนึ่งในส่วนที่สองในเรื่องของค่าไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้น
ค่าไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้นเนี่ยในการคำนวณท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวไปแล้วว่า
มันเป็นรายละเอียดเนี่ยจะมีสำนักงานคณะกรรมการกิจการไฟฟ้าในการคำนวณค่าไฟ
ในการคำนวณค่าไฟเขาก็จะคำนวณแบบอย่างเนี้ย มาหลายสิบปีแล้ว นะครับ
ทุกรัฐบาลที่ผ่านก่อนหน้าแปดปีเขาก็ทำมา แล้วก็วันที่
วันที่ ส่งมอบกันเนี่ยนะครับเมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วเมื่อปีสักห้าเจ็ด ห้าแปด
ค่าไฟฟ้าฐานเนี่ยมันถูกปรับ ค่าไฟฟ้าฐานเดิมเนี่ยมันเคยสองบาทยี่สิบเอง
วันที่ส่งมอบกันเนี่ยนะครับมีการปรับค่าไฟฟ้าฐานใหม่โดยเอา เอฟ ที
ณเวลานั้นมาใส่ท่านทราบไหมครับว่า เอฟ ที เวลานั้นเท่าไหร่ที่มาบวกบวก
ธรรมชาติเราก็มีเพียงพอ มีเหลือเฟือไม่ต้อง
ครับ ปัจจุบันเนี่ยแก๊สในอ่าวหรือที่เป็นแก๊สของประเทศไทยจริงๆ
เราลดน้อยลงไปพร่องลงไปเพราะเราใช้มาสามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปีก็มีการเป็นพร่องเป็นธรรมดา
แล้วก็ไม่ได้มีและได้มีการเตรียมแผนอยู่แล้ว
ที่จะนำเข้าแก๊สธรรมชาติจากต่างประเทศ ไม่ฉะนั้นไม่ทันการหรอกครับ
ถ้าไม่ได้เตรียมกันไว้อันนี้ก็เตรียมกันไว้มาหลายปี
มีการนำแก๊สธรรมชาติเข้ามาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
อย่างที่พนักท่านนายกรัฐมนตรีว่ามันต้องมี ถังหรือมีอุปกรณ์ในการรับ
ซึ่งลงทุนมหาศาล เราก็เตรียมการไว้รอรับ ถ้าไม่ได้เตรียมไว้ก่อน
ยังจะพึ่งพาการอาศัยแก๊สจากในอ่าวที่เราใช้มาสามสิบกว่าปี
สี่สิบ ปีแล้วเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องเสถียรภาพ
ในเรื่องของพลังงานทันที ตรงนี้เองก็เกิดวิกฤตขึ้นมา
ราคาเขาขึ้น ขึ้นจากสิบเหรียญเป็นสี่สิบกว่าเหรียญ
ก็เป็นธรรมดา มันก็เป็นในช่วงแรกเราก็ไม่อยากผลักภาระให้ประชาชน
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขาก็รับภาระไป ในช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของการ
ดำเนินการของกกพหรือสำนักงานคณะกรรมการกิจการไฟฟ้า
กำกับกิจการไฟฟ้าเขาเป็นหน่วยงานอิสระ
เขามีกระบวนการของเขา เขามีทางเลือกของราคาค่าไฟหลายๆแบบ
หาลือกับสมาคม ธุรกิจต่างๆผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย
ว่าจะเอาแนวทางไหนที่จะให้ได้รับผลกระทบและประคองกันไป
ความสามารถในการแข่งขันของประเทศยังอยู่ได้ยังอยู่ในขั้นตอนอยู่นะครับ
ยังไม่ได้สรุป อย่างที่เราไป คาดคะเนกันนะครับ
แล้วก็ก็บอก ทางฝั่งกระทรวงพลังงานก็ให้นโยบายไปแล้วว่า
ก็ต้องสะท้อนต้นทุน นะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องดูแลกลุ่มเปราะบาง
ใครใช้มาก ก็พึงจะต้องจ่ายราคาแพงขึ้น เพราะต้นทุนที่แพงขึ้น
มาจากการนำเข้าแก๊สธรรมชาติเพื่อผลิตไฟฟ้า
ในราคาที่มันสูงริ้ว ที่มันสูงริ้ว เขาก็ต้องประหยัดกันนะครับ
ในส่วนนี้ก็รอเวลานะครับก็คาดว่าในเดือนสิ้นเดือนกรกฎาคม
ก็น่าจะมีความ ชัดเจนในเรื่องนี้ซึ่งรัฐบาลก็ให้นโยบายไปแล้วว่า
แน่นอนล่ะมันก็ต้องสะท้อนต้นทุน อันที่สองแต่ต้องดูแลคนที่เปราะบางนะครับ
แล้ววันนี้เองต้องเรียนท่านสมาชิกสภาผู้แทนที่เคารพ ยี่สิบ สตางค์ที่
ก่อนหน้านั้นได้ขึ้นไปนั้นเนี่ย รัฐบาลดูแลกลุ่มเปราะบาง
ครัวเรือนกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้ไฟต่ำกว่า สามร้อย หน่วยต่อเดือน
รัฐบาลดูแลส่วนนี้ ยี่สิบ สตางค์ต่อหน่วยนะครับ ครัวเรือน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศ
ยังใช้ราคาเดิม ราคาที่เคยจ่ายเมื่อเดือนมกราคม
ตรงนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาล ยังเป็นห่วงเป็นใยและดูแลคนเปราะบางอยู่ตลอดเวลา
ผมเองก็ ยังมีโอกาสขออนุญาตใช้สไลด์นะครับ
เป็นการอัปเดตแล้วกันนะครับเพราะผมมาที่สภาหลายครั้ง
ผมก็จะมีตารางหลักๆอย่างนี้นะครับนอกจากเรื่องไฟฟ้าแล้วเรื่องราคาน้ำมัน
ก็เป็นห่วงเป็นใยกันมากนะครับในเรื่องของโครงสร้างบ้างอะไรบ้าง
ซึ่งโครงสร้างนี้ก็อย่างที่ผมเคยเรียนในสภาทุกครั้ง เราก็ใช้มาหลายสิบปีแล้ว
กระทรวงพลังงานเนี่ยทบทวนมาตลอดมีทั้งที่ปรึกษา
มีทั้งกลุ่มภาคประชาชนนะครับให้มามีส่วนร่วม
เราก็พยายามที่จะทำราคาให้ดีและให้เหมาะสมนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญ
ยังสามารถแข่งขันเพิ่มความแข่งขันของประเทศเราได้ นะครับ
เนี่ยฮะ ราคาน้ำมันเฉลี่ยเมื่อเทียบกับภูมิภาค
เราก็อยู่อันดับเจ็ดอันดับแปดอยู่เนี่ยวันนี้ก็อยู่อันดับแปดนะครับ
ถือว่าไม่แพงนะ ในส่วนเบนซีนก็ลงมาอย่างรวดเร็ว
หลายคนก็บอกค่าการกันสูงสูงอยู่ไม่กี่วันหลังจากนั้นก็ลงมาแล้ว นะครับ
ตรงนี้ก็ต้องอดทน อดทนอดใจรอสถานการณ์มันมีความผันผวนอยู่
และ นี่คือต้นตัวอย่างของราคาน้ำมัน ราคาดีเซลเราต้องดูแลนะครับ
เราต้องดูแลเพราะมันมีผลกระทบในวงกว้างเศรษฐกิจเรายังค่อยๆฟื้นตัว
เพราะฉะนั้นยังดูแลเพราะมีผล มีผลกระทบต่อเรื่องเงินเฟ้ออะไรต่าง
ก็พยายามจะประคับประคองมีหลายท่านบอกว่ากองทุนน้ำมันเนี่ย
มี หน่วยงานความมั่นคงอะไรสักอย่างเอาเงินไม่ไม่จริงนะครับ
อันนั้นต้องขอปฏิเสธเลย เงินของกองทุนน้ำมันทั้งหลายก็ล้วนแต่มาใช้ในการประคับประคอง
ให้ราคาที่อยู่แล้วก็ยังไม่มีผลกระทบต่อ สภาพเศรษฐกิจโดยรวมในวงกว้างมากจนเกินไปนะครับ
มีราคาที่ที่ไม่แพงอีกเหมือนกัน เราก็พยายามจะดูแลนะครับ
ไม่ให้เป็นภาระกับภาคประชาชนมากตรงนี้เองเนี่ยเราก็อยู่อันดับ
ท้ายท้ายนะครับยังไม่สูงมากนะครับสามร้อยเจ็ดสิบแปด
นี่ราคาใหม่แล้วนะครับประเทศอื่นเข้าไปแปดร้อย เก้าร้อยแล้ว
ตรงนี้เองเนี่ยเราก็ยังอุดหนุนอยู่ทุกเดือนก็ยังอุดหนุน
เดือนละพันกว่าล้าน ตรงนี้ก็พยายามที่จะ เอ่
ประคับประคองนะครับแล้วก็ผมก็ขอปิดด้วย
สิ่งที่รัฐบาลได้ทำมาโดยตลอดเพื่อให้ประชาชนที่อยู่ทางบ้านนะครับ
และท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติได้รับทราบนะครับว่ารัฐบาลดูแลมา
หลายๆมาตรการเลย นะครับหลายท่านอาจจะเมื่อสักครู่นี้ผมก็
พูดถึงในเรื่องของราคาค่าไฟหลายท่านบอกเปิดบิลค่าไฟ นะครับ
นะครับสำหรับคนที่ต่ำกว่าสามร้อยหน่วยเนี่ย
ไม่มีผลกระทบตรงนี้เพราะรัฐบาลเป็นคนดูแล
ใช้เงินหลายมาตรการคงไม่กล่าวในรายละเอียดนะครับ
แต่ว่าอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวมาแล้วว่า
ทำมาโดยตลอดระยะเวลาในช่วงวิกฤต
ตั้งแต่ปีหกสามถึง ปัจจุบัน สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้าน

เราทราบดีว่าประเทศเราค่อยๆฟื้นตัว

อาจจะดูเหมือนช้ากว่าคนอื่น
เพราะว่าเรายังพึ่งพิงการท่องเที่ยวจากต่างประเทศ
ซึ่งเราจะมีความหลากหลาย
ของการโครงสร้างของเศรษฐกิจที่แตกต่างจากประเทศอื่น
เราจึงจำเป็นจะต้องมีการดูแลในส่วนนี้ต่อไปครับ
ผมขออนุญาตชี้แจงสั้นดังต่อไปนี้
เพื่อให้ประชาชนและท่านสมาชิกสภา
ที่ได้อภิปรายได้เข้าใจถึงเหตุผลและข้อมูล